ฆาตกรรมสยองปาดคอเจ๊แดงซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำที่บึงกาฬนะคะ
คือเจ๊แดงเนี่ยถูกฆ่าตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจก็พยายามแกะรอยคนร้ายเดิมทีเดียวเนี่ยสงสัยผู้ชายสามคนคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดค่ะมีการแกะรอยก็คือรอยเท้าเปื้อนเลือดรอบศพตรงนี้
รอยเท้ามันมีลักษณะเล็กไม่น่าจะใช่ของผู้ชาย ที่มีลักษณะรูปร่างกำยำสูงใหญ่นะคะ ครับ
ทีนี้ก็เลยขยายผลต่อกลายเป็นว่าผู้ต้องสงสัยคนต่อมาคือน้อยหนา
น้อยหนาสาวธอมค่ะตำรวจควบคุมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานซืนนะคะมาสอบปากคำ
เมื่อวานก็สอบปากคำอีกตอนนี้สถานะของน้อยหนาคือผู้ต้องสงสัยนะคะ
คือมันมีพิรุธหลายอย่างน้อยหนาเนี่ยน้อยหนาคนนี้
เพราะให้การเนี่ยคือวกไปวนมา ตอนแรกเนี่ย ใช่ฮะ
เปิดปากยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าเจ๊แดงแต่ที่ฆ่าไป
เพราะป้องกันตัวต่อมากลับลำบอกไม่ได้ทำ
ไม่ได้ฆ่าอ้าวแล้วบอกว่าฆ่าอีกแล้วก็บอกไม่ได้ฆ่าอีก
ไปกลับมานะฮะ กลับไปกลับมาแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนี่ตำรวจสภ.บึงกาฬนะคะ
ควบคุมตัวน้อยหนานะคะไปสอบปากคำแหมมันก็แปลกๆนะ
น้อยหนาเนี่ยเป็นสาวธอมคนสนิทกับเจ๊แดงผู้ตายนะคะ
ซึ่งให้การยอมรับสารภาพตอนแรกว่าคืนวันเกิดเหตุนะคะ
คืนนั้นเนี่ยหลังจากที่นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกสองคนเป็นผู้หญิง
ก็คือนางสาวน้องกับนางสาวกาแฟ
ตอนนั้นตัวเองขอยืมรถจักรยานยนต์เจ๊แดงออกไปทำธุระ
ขณะนั้นเวลาสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
แล้วก็ได้กลับมาอีกทีสักประมาณสี่ทุ่มกว่า

ซึ่งได้ใช้เวลาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงพอกลับมาที่บ้าน
กลับมาบ้านเจ๊แดงไม่พบเพื่อนอีกสองคน
ก็คือเขานั่งกินเหล้ากันที่หน้าร้านขายของชำ
ร้านของเจ๊แดงอะนะคะเป็นบ้านนั่นแหละ

พอกลับมาสี่ทุ่มกว่าตอนนั้นเนี่ยคือไม่พบเพื่อนอีกสองคนแล้ว

ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในบ้านเจ๊แดง

แต่ถูกเจ๊แดงเนี่ยต่อว่าก็เลยมีการโต้เถียงทะเลาะกันขึ้น

ก็เจ๊แดงนั่นแหละเป็นคนโมโห
เป็นคนคว้ามีดแหลมจะมาแทงตัวเองก่อน
ก็เลยเกิดการยื้อยุดฉุดกระชาก

พอแย่งมีดคืนกลับมาได้ก็เลยผลักเจ๊แดงล้มลงไปบนโซฟา

นี่นี่คือคำรับสารภาพตอนแรก
แต่ทีนี้นอกจากรอยเท้าเปื้อนเลือดรอบจุดเกิดเหตุ
ที่ตำรวจบอกว่าเป็นพิรุษแล้วก็ขยายผลต่อ

อีกประเด็นหนึ่งก็คือน้อยหน่าให้การวกไปวนมา
โดยเฉพาะเรื่องของไทม์ไลน์ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเอง
ให้การคือสับสนไปหมดเลยนะคะ
หลังจากที่ปาดคอเจ๊แดงแล้ว

ตัวเองก็ขึ้นไปบนชั้นบนไปค้นหาทรัพย์สินของมีค่า
แล้วก็ลงมาลงมาถอดแหวนของผู้ตายไปหนึ่งวงนี่ค่ะ
ส่วนอีกวงเนี่ยถอดไม่ได้
หลังจากนั้นน้อยหนาบอกว่าตัวเองก็ปีนออกหน้าต่างไป
จากนั้นก็ปั่นจักรยานนำมีดปลายแหลมไปทิ้งบริเวณลำน้ำห้วยฮี
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุสักประมาณสองร้อยเมตร
บอกแบบนี้นะจำตรงนี้ไว้นะคะ
เอามีดปลายแหลมไปทิ้งบริเวณลำห้วยฮี
อยู่ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร
ตำรวจชุดคลี่คลายบอกว่าจากการเก็บหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยาน
ยังพบพิรุธหลายอย่างมาก
หลายอย่างมากทั้งการตรวจหลักฐานบ้านเจ๊แดง
ในวันที่เกิดเหตุแหวนหายไปหนึ่งวงใช่ไหม ครับ

เพราะวันที่สามกรกฎาคมที่เกิดเหตุเนี่ยคือ

แล้วก็ที่สำคัญคือแหวนทองหายไป

แต่ปรากฏว่าพอวันที่หกกรกฎาคม
เจ้าหน้าที่มาตรวจพิสูจน์สถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง
พบแหวนทองของเจ๊แดง
ทำไมมีแหวนทองกลับมาตกอยู่ภายในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง

ตำรวจคาดว่ามีคนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนี้
ซึ่งไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยผู้ชาย

เพราะก่อนหน้านี้คือมีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

ตากฝนอยู่แล้วก็ถูกควบคุมตัวไป
แต่ปรากฏว่าควบคุมตัวตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่แล้ว
แต่แหวนทองวงนี้มันมาอยู่ที่บ้านเจ๊แดงอีกครั้ง

แสดงว่าต้องมีคนที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
นำแหวนวงนี้มาทิ้งไว้ในบ้าน ครับ
ตำรวจเปลี่ยนเป้าหมายทันทีนะ ใช่ค่ะ
เป้าหมายจากผู้ต้องสงสัยผู้ชาย
เป็นผู้ต้องสงสัยอีกกลุ่มหนึ่ง
ก็คือกลุ่มผู้หญิงที่นั่งกินเหล้า
อยู่ใกล้ร้านขายของชำในคืนเกิดเหตุ

ตำรวจบอกว่าคนที่เอาแหวนมาเนี่ยแหวนทองวงเนี่ย

จะต้องเป็นคนที่สามารถเข้านอกออกในบ้านเจ๊แดงได้
ซึ่งคนคนนั้นก็คือน้อยหนา
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นข้อพิรุธนะคะ

ที่ที่แรกบอกว่ายอมรับว่าก่อเหตุจริง

แต่พอสอบไปเรื่อยให้การวกไปวนมาว่า
ตัวเองไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าเจ๊แดง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อใดทั้งสิ้น
เพราะมันมีพิรุธหลายอย่างเหลือเกินนะคะ
โดยเฉพาะอีกหนึ่งประเด็นก็คือจุดทิ้งมีด
ช่วงเช้าน้อยหนาอ้างว่าไงคะ
โยนทิ้งสะพานลำห้วยฮี
แล้วนี่เขาไปหาก็ไม่เจอไปหาก็ไม่เจอ
พอช่วงเย็นกลับคำให้การบอกอ๋อไม่ได้ทิ้งมีดจุดดังกล่าว

เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวน้อยนาแต่อย่างใด
ตำรวจต้องพยายามรวบรวมหลักฐานก่อน

หลักฐานสำคัญมีดแล้วก็เสื้อสีแดง
น้อยหนาบอกว่าใส่ในคืนเกิดเหตุ